ไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อย
ผู้ชายคนหนึ่งไปขอยืมรถจากเพื่อนแต่เพื่อนไม่ให้ก็เลยขโมยครับ
ขโมยเสร็จปุ๊บขับออกไปขับออกไปขับเร็วมากแล้วควบคุมรถไม่ไหว
คุณผู้ชมข้ามเลนไปฝั่งตรงข้ามไปชนกับรถที่ขับสวนมา
ชนเข้าอย่างจังคุณผู้ชมดูนะฮะมีผู้บาดเจ็บกันนี่ครับ
โดนไปสองคันเลยเนี่ยเนี่ยครับนะฮะภาพวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
กระบะคันนี้ครับขับขับมาจู่เสียหลักหมุน
หมุนแล้วก็ไปฟาดกับรถที่ขับสวนทางมามันเป็นเลนสวนกันแค่นี้เองสองฝั่งนะฮะ
กระเด็นกันไปรถนี่ซากกระจายทีเดียว
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนช่วงโค้งสบายดีรีสอร์ทถนนสายตากสินอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
กระบะนิสันคันนี้ครับทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูสามหกแปดสี่จันทบุรีครับ
พังยับเยินอย่างที่เห็นเพราะว่ากระแทกเข้าไปกับรถคันที่ขับสวนทางมา
มีนายุทธนาตินชาติอายุสี่สิบปีเป็นคนขับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
และเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีอีกสองคนนั่งมาบนท้ายกระบะหลังกระเด็นตกลงมาบาดเจ็บเช่นเดียวกัน นะ
ถูกชนเข้าไปเสียหายอีกสองคันอย่างที่เห็นสภาพเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ขับมาตรงดีดีเนี่ยก็ไปชนเขาเองนะฮะในเวลาต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งเดินทางมาบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นเจ้าของรถนะฮะยุทธนาคนขับเนี่ยมายืมรถผมแต่ผมไม่ให้
แล้วมันดันขโมยมาขับมาไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุ
ตำรวจก็เลยเดี๋ยวนำภาพวงจรปิดเนี่ยนะ
ไปแสดงหลักฐานต่างแล้วก็เดี๋ยวนัดหมายคู่กรณีมาเนี่ย

แต่ว่าในส่วนเจ้าของรถกับยุทธนาคนขับเนี่ยไม่รู้จะแจ้งความเพิ่มเติมหรือเปล่า
เพราะคุณไปขโมยรถของเขามาเขาไม่ได้ให้แล้วก็ขับไปชน
ประสบเหตุรถเขาก็พังต้องชดใช้กันมากมายหลายคนทีเดียว
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องสืบสวนต่อว่าทำไมต้องไปขโมยรถ
ขโมยไปไหนจะขับไปหาใครถึงมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ